ครับเดี๋ยวให้ดูภาพนี้หน่อยนะครับ
นี่อาสาดับเพลิงเนี่ยเขาไปช่วยดับไฟในอาคารพาณิชย์ที่สมุทรปราการ
พอดับไฟเสร็จปุ๊บเลยเข้าไปถ่ายรูปจุดที่เป็นห้องพระ

จะได้เก็บไว้ทำรายงานให้ศูนย์ว่าเออมาห้องนั้นห้องนี้เป็นอะไรยังไง

คุณถ้าเกิดไม่บอกอะไรเลยนะเห็นเป็นกลุ่มควันธรรมดา
เออแต่เนี่ยพอดูวงแล้วอะ
นี่ไงเห็นไหมวิญญาณแล้วเนี่ยคุณน้ำแข็ง
จินตนาการมาแล้วค่ะคุณเห็นไหมคะเห็นเหมือนสองคนนั่งคุยกันอยู่ไหมคนนึงนั่งหันหน้ามาด้วย
นี่เห็นไหมเห็นไหมฮะเขาบอกว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้บ้านที่ถูกเพลิงไหม้ไม่ได้มีคนตายนะ
แต่พอไฟดับปุ๊บเข้าไปถ่ายจุดหลายจุดเพื่อทำรายงานส่งศูนย์อันนี้จุดห้องพระ
นี่มันวิญญาณนั่งคุยกันอยู่หรือเปล่า
แล้วเนี่ยดูสิเวลาขีดเส้นร่างเนี่ยคือเห็นชัดเลยฝั่งทางซ้ายเนี่ยเหมือนกับนั่งหันข้าง
แต่ฝั่งทางขวาเหมือนกับหันมาแล้วบางคนเขาบอกว่าเหมือนจ้องจ้องหน้าอยู่ด้วยคุณภาคภูมิ

นี่เห็นไหมฮะเดี๋ยวดูภาพใหญ่หน่อย
ขอดูภาพต้นฉบับหน่อยแบบยังไม่ได้วงนะเผื่อให้ท่านผู้ชมดู ว่าจะเออพอดูดูเป็นรูปเป็นร่างของวิญญาณไหม
ส่วนตัวดิฉันนะคุณภาคภูมิแบบไม่วงอะดิฉันจินตนาการชัดกว่าแบบวงอีกอะ
อันนี้ขึ้นอยู่กับความเชื่อและมุมมองของแต่ละบุคคลเจ้าของภาพคือคุณธนิสรนะฮะ
คุณธนิสรประสันทวงศ์อายุสามสิบปีเป็นอาสาสมัครของร่วมกระตันยูเป็นอาสาบรรเทาสาธารณภัยด้วยนะครับ
บอกว่าถ่ายภาพนี้เมื่อกลางดึกคืน ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน มีเหตุเพลิงไหม้อาคารพาณิชย์ในพื้นที่หลังวัดคู่สร้าง ที่อำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการ
ก็ไปช่วยดับเพลิงเสร็จเรียบร้อยก็ถ่ายห้องถ่ายภาพห้องตามจุดต่างๆจุดที่เนี่ยเป็นภาพเนี่ยเขาบอกคือจุดห้องพระ นะ
คือถ่ายเสร็จปุ๊บก็ไม่ได้มีอะไรนะฮะแต่ทีแรกเนี่ยเขาส่งรูปให้ทีมงานตัวเจ้าของภาพก็ยังไม่ได้เห็นอะไรยังไม่ได้คิดอะไร
จนมีคนเห็นรูปแล้วก็บอกโอ้โห นี่มันวิญญาณหรือเปล่าเนี่ย มีวิญญาณวนเวียนอยู่ในห้องที่เกิดเหตุที่ถ่ายภาพมาเนี่ย
อาจารย์ออสบอกว่าโอ้ยที่เห็นเนี่ยกลุ่มเป็นควันในรูปเนี่ยมันลักษณะของจินตนาการ
เป็นจินตนาการเป็นรูปลักษณ์ต่างของคนของมนุษย์ที่จินตนาการ
ซึ่งมันก็เกิดขึ้นได้กับทุกคนนั่นแหละ ใช่
มีใครจินตนาการให้ อ๋อ อาจารย์ออส อาจารย์ออสค่ะ อาจารย์ออสบอกว่าผมเนี่ย
ก็จินตนาการเห็นเป็นรถถังอย่างเดียวเลยนี่ ร่างเส้นให้ดูด้วย โอ้โห
รถถังเลยเหรออาจารย์ออส ฟังอาจารย์ออสหน่อยนะฮะ
เป็นอาการทางจิตประเภทหนึ่งแต่ไม่ใช่โรคจิตเภทนะครับเป็น
เป็นจิตสำนึกของมนุษย์ที่จะจินตนาการเป็นอะไรก็ได้
ไม่ได้เป็นสิ่งแปลกอะไรแต่เผอิญส่วนใหญ่ก็จะจินตนาการไป
ในเรื่องราวปาฏิหาริย์ภูตผีปีศาจหรือจิตวิญญาณอะไรประมาณนี้ครับ

แต่เป็นเรื่องปกตินะฮะเวลาเรามองอะไรลักษณะอย่างนี้